มีคนที่เขาไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นชายเร่ร่อนนะครับ
อยู่แถวปฐุมธานีคือแกอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวแล้ว

คือนอนอยู่กับที่นี่แบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะก็เลยต้องช่วยกัน
ถ้าไม่ช่วยเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกสงสัยแกจะตายแน่
เอาไปดูหน่อยนะฮะตอนที่เขาไปเจอนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปตามคนก่อนไอ้จ๋าไปไหนวะเนี่ย โอ้ยนอนอยู่ใต้บันได ทำไมถึง ลุกไหวไหมเนี่ย ลุกไหวไหมลุง ไหวไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังเขากำลังไปไปตามคนเดี๋ยวก่อนนะ มีใครมาหามั่งยังอะ
ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใต้บันได
นี่ฮะที่มีคนมาเจอนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายลุงแกได้ไปโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
แต่ตอนแรกเนี่ยคือแกไม่มีเอกสารอะไร

เจ้าของคลิปก็เลยลงข้อความเอาไว้บอก
นี่ลุงจะตายอยู่แล้วมาขอความช่วยเหลือ

เพียงเพราะเขาไม่มีบัตรประชาชน

นี่นะฮะร่างกายผ่ายผอมแบบ
คือจะพูดจะเปล่งเสียงออกมาแทบไม่มีแรงอะ
อยู่ใต้สะพานนะครับผอมเหลือแต่กระดูกนะครับ
คุณลุงที่นอนไร้เรี่ยวแรงอยู่ตรงนี้นะครับ

คือสาวเจ้าของคลิปเนี่ยไปตามชาวบ้านมาแล้วก็
แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปฐุมธานีนะครับ

ชีวิตมันรอกันไม่ได้
ลุงต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะ จะได้อยู่ในความดูแลของหมอ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่เขาไปเจอคุณลุงเนี่ยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านย่านคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
เป็นพื้นที่ใต้สะพานนะฮะ สภาพความเป็นอยู่ก็แบบนี้นี่แหละ ค่ะ
แต่คุณลุงไม่อยู่นะวันนี้นะไปโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ใต้สะพานนะครับมีที่นอนเก่ามีมุ้งเก่า
ข้าวของเครื่องใช้ กระจัดกระจายไปหมด
ที่สำคัญก็คือเราไปเจอหนูนานะฮะ หนูนาที่แขวนแบบตากแห้งเอาไว้อะ
นี่ค่ะ นี่ฮะ คาดว่าน่าจะเป็นอาหารของแกแหละ
อาจจะไปได้มาจากไหนแล้วก็แขวนอยู่เนี่ยฮะ
มีหม้อต้มน้ำซึ่งในหม้อต้มน้ำนะฮะ ข้าง
ข้างจะมีใบกระท่อมอยู่ มีรังเบียร์มีรถจักรยาน
มี พวกข้าวของต่างนี่ในหม้อนะฮะจะมีใบกระท่อมอยู่
มีจักรยานที่มีรังเบียร์ใส่อยู่นะครับ
ส่วนคุณลุงในคลิปยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
มีรอปภแถวหมู่บ้านแถวนี้นะครับบอกว่า
ลุงที่เห็นในคลิปเนี่ยแกชื่อลุงสุกอายุเจ็ดสิบกว่า
เท่าที่ทราบพื้นเพแกเป็นชาวศรีสเกต
แล้วแกก็เร่ร่อนมาเรื่อยมาอยู่ใต้สะพานแถวนี้ที่ปฐุมธานี
แกจะขี่จักรยานไปคอยเก็บของเก่าขายอยู่มาห้าปีแล้ว
วันหนึ่งก็ได้เงินร้อยสองร้อยแต่แกก็ชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมทุกวัน
ล่าสุดที่แกเนี่ยหนักขนาดนี้เนี่ย
พี่ที่เป็นรอปภเนี่ยนะฮะบอกว่าลุงสุก
ไปดื่มเหล้าเยอะช่วงวันตรุษจีน
ดื่มเหล้าเยอะไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินอะไรเลย
เอาข้าวไปให้แกก็ไม่กิน สุดท้ายมาดูแกอีกทีนึง
นอนไม่มีแรงนะปวดขาปวดตัวไปหมด
คือทางรอปภของหมู่บ้านก็เลยช่วยอุ้มแกขึ้นที่นอนของแก
แล้วก็ต้องไปทำงานจนเย็นเมื่อวานนี้ยี่สิบห้ามกราคม
ไปดูอีกทีนึงคราวนี้หนักขึ้นถึงขั้นแบบขยับตัวไม่ได้เลย
จะพูดยังไม่มีแรงเปล่งเสียงออกมา
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยรับตัวไปโรงพยาบาล
แต่แกไม่มีเอกสารอะไรเลยกู้ภัยบอกโอ้โหสงสัยไปจะลำบาก
เอกสารอะไรก็ไม่มีหาข้อมูลอะไรก็ไม่เจอ
สุดท้ายเนี่ยคุยกันไปคุยกันมา
กู้ชีพกู้ภัยเขาก็เลยช่วยเอาไปส่ง
บอกยังไงไปโรงพยาบาลก่อนอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันทีหลัง

คือทางรอปภที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ลุงสุก แกเคยมีลูกที่มารับแกจะกลับไปอยู่บ้านที่ศรีสะเกดนะฮะ
แต่ลูกบอกถ้าไปอยู่บ้านนะ พ่อต้องเลิกดื่มเหล้านะ
แต่ลุงสุกแกไม่ยอมแกบอกงั้นอยู่ที่นี่ก็ได้
แกก็อยู่แบบคนเร่ร่อนของแกต่อไปนะฮะ
บางทีชาวบ้านสงสารเห็นใจก็เอาข้าวเอาปลาเอาข้าวของมาให้นะครับ

ก็คอยเตือนตลอดบอกเลิกดื่มเหล้าได้นะลุง

ไปอยู่กับลูกเขาบังคับให้เลิกเล่า

ก็เลยอยู่อย่างเงี้ย ท่อมมามาจากไหนครับ มันจะอดเลยในเมืองไทย บอกให้ไม่เอาคุณจะมี
บัตรหรือไม่มีบัตรก็คนไทยอยู่ในประเทศไทยถึงขนาดนี้ถ้าคุณไม่เอาผมไม่ยอมนะเขาก็ว่ากันนะ
นี่ตอนที่ทางทีมกู้ชีพเขามาช่วยเนี่ยนะฮะ

ก่อนจะนำไปโรงพยาบาลซึ่งชาวบ้านก็บอกโอ้ทำไมไม่ช่วยเลยทำไมไม่พาไปเลยทำไมช้าเหลือเกินเนี่ย
คุณวรรณพร อ้นสืบสายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลบางเมือง
เทศบาลเมืองท่าโขลงนะฮะ บอกว่าขอ ชี้แจงหน่อยก็ขอรถนำส่งค่ะ คนไข้
พอได้รับแจ้งก็รีบลงพื้นที่ไปดูทันที
ไปถึงเนี่ยมีชาวบ้านหลายคน มา ยืน มุงดู ลุงสุกอยู่ก่อนแล้วอ่อนเพลีย คือ เหมือนจะ กินข้าวไม่ได้
ทางทีมกู้ชีพกู้ภัยก็พยายามถามหาคนที่รู้ข้อมูลของลุงสักคนหนึ่ง
เพราะแกไม่มีบัตรอะไรเลยลูกหลานอยู่ไหนเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ก็เลยถามว่ามีใครสักคนหนึ่งไหมที่สามารถเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่
ไปโรงพยาบาลไปเป็นเพื่อนลุงได้
อย่างน้อยจะได้ให้ข้อมูลกับทางแพทย์เขาถูกว่าเออแกอยู่ตรงนี้อยู่แบบไหนยังไง
แกน่าจะมีอาการอะไรจะได้สันนิษฐานอะไรกันได้ถูกบ้าง
เพราะทีมกู้ภัยที่เอารถพยาบาลมารับลุงไปโรงพยาบาลเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าลุงเนี่ยแกน่าจะอายุเท่าไหร่แกอยู่มานานเท่าไหร่อะไรยังไง
ถ้าไปแบบเอาลุงไปคนเดียวก็ไม่มีใครให้ข้อมูล
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเอกสารอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ยืนยันว่ายังไงก็พาไปส่งโรงพยาบาลได้
แต่ขอให้มีคนที่รู้ข้อมูลของคนคนนั้นที่เป็นผู้ป่วย
จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือคนใกล้ชิดก็แล้วแต่เนี่ย
ไปด้วยสักคนหนึ่งเพื่อไปให้ข้อมูลกับแพทย์ที่โรงพยาบาล
ไม่ยืนยันแต่ว่าคนในหมู่บ้านเขาบอกขอรถรับผู้ป่วยเฉย
ในหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดตอนแรกเขาเรียกน้องบอกขอน้ำ
น้องก็หยิบน้ำให้มือจะสั่นหยิบขวดน้ำแล้วก็กินน้ำใช่
แต่ถามเรื่องโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้คือไม่รู้เลย
ตอบไม่ได้เลยชื่อนามสกุลก็ไม่บอก
ถึงโรงพยาบาลก็คือหมอต้องขอถามประวัติอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่แล้วก็เขา เราก็ไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลยเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณลุงอยู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ

สงสัยต้องให้พมเข้าไปช่วยดูหน่อยว่าจะเอายังไงดีใช่ไหม
การช่วยเหลือระยะยาวเนอะหลังจากนี้

หรือแกจะเล่ร่อนอยู่เพราะว่าลูกบอกถ้ากลับไปอยู่บ้านด้วยกันเนี่ย

อันนี้ต้องไปคุยกับแกแล้วแกจะเอายังไงนะฮะ นะคะ